วันนี้ไลน์หน้าจอนอกจากคุณผู้ชมส่งคำตอบมาเยอะเลยนะครับ
พบจราเข้น้ำเข็มที่จังหวัดอะไรที่ตายแล้วด้วย

คุณผู้ชมส่งมาโอ้หลายพื้นที่ฝนตกฟ้าครึ้มนะคุณคุปตนา
ตกต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุด
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะยังคงมีตกประปรายกระจายตัว

ใครที่จะเดินทางตอนนี้
เป็นช่วงที่มีปัจจัยต่างเข้ามา
ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
จากเมืองไทยเองหลายประเทศตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากความแปรปวนเช่นเดียวกัน
ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทย
วันนี้เดี๋ยวพาไปดูที่นี่ดีกว่าที่สเปน

เมืองไทยของเราเจอฝนตกหนักที่นู่นเขาเจอลูกเห็บตกหนัก
ตกหนักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปวิดีโอนะฮะ
ภาพภาพนี้เนี่ยนะครับถ่ายได้เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เป็นภาพที่คนถ่ายเนี่ยเขาวิ่งหนีลูกเห็บอยู่

คุณเขาใครเอาอะไรปลากันหรือเปล่า
เป็นลูกเห็บจริงนะครับเป็นลูกเห็บตกลงมาแบบนี้เลย
อยากให้คุณสืบสกุลลงไปวิ่งตรงนั้นอยู่จังเลยเนี่ย
ลงไปวิ่งก่อนถ้าคุณวิ่งผ่านไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ผมวิ่งตาม
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับ หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ
มันก็มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งเป็นภาพฝูงแกะ ตายอยู่ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
นะครับจากเหตุการณ์นี้เนี่ย รถที่จอดอยู่ตามข้างถนนข้างทางเนี่ยนะครับส่งผลทำให้เป็นรูโหว่เลย
กระจกนิรภัยไม่สามารถที่จะป้องกันแรงของลูกเห็บได้
จะให้ผมไปวิ่งผ่านสนาม วิ่งได้แต่ต้องมีอะไรบัง ได้ไหมล่ะ มีข้อแม้ รถรถกระจกไงเอาไม่อยู่เลยคุณ ก็ช่วงนี้ใครไปที่สเปนอาจจะต้องระวังหน่อย
ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของยุโรป
ช่วงฤดูร้อนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกที่ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อน
นี่ก็คือเป็นผลพวงของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะครับในฝั่งยุโรป
ก่อนหน้านี้ต้นเดือนก็เคยเจอแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง

ดังนั้นใครจะไปยุโรปในระยะนี้คงต้องติดตามประกาศต่าง
รวมไปถึงความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นด้วย

ในกรุงเทพมหานครครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปว่า

จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อกี้ออกไปดูข้างหน้ายังตกปล่อยอยู่

จะสังเกตว่าตอนนี้เองมีกลุ่มฝนสีฟ้าคือกลุ่มฝนปล่อย

ถูกต้องนะฮะจะสังเกตว่ามีการ
เห็นไหมสีฟ้านี่คือฝนไม่หนักมาก
แต่ถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยก็คือปานกลางสีแดงหนัก

เมื่อคืนสีแดงเกือบเต็มกรุงเทพ

นะครับจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่า
กลุ่มฝนเนี่ยมีการกระจายตัวแถวบริเวณจังหวัดปฐุมธานี
อายุทยานครนายกนะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนที่ลงมาทางใต้แบบนี้
นั่นก็หมายความว่ากลุ่มฝนมาจากด้านบน

ต่อไปจนถึงตอนเที่ยงยังคงมีโอกาสเกิดฝนปล่อยแบบนี้อยู่

ส่วนเมืองไทยภาพรวมเป็นอย่างไร

ก็พบว่าสถานการณ์ฝนตอนบนลดลงแล้ว

ที่ทำให้เกิดฝนตกชุกอยู่ในหลายจุดหลายพื้นที่
นี่คือภาพ ปัจจัยต่างนะครับที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในไทย

เพราะว่าตอนนี้กลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัว
อยู่ในแถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี
ตากพยาวอุทัยธานี

อุบลราชธานีอายุทยานะครับนครปฐม
นนทบุรีปฐุมธานีสมุทรสาครกรุงเทพมหานคร
แล้วก็บริเวณสมุทรปราการชนบุรี
เชิงเซานครนายกเพชรบุรีประจวบคิริขัน
ใครอยู่พื้นที่เหล่านี้จะออกจากบ้านก็เตรียมตัวกันหน่อย

บริเวณทางตอนบนเนี่ยเขาดูดฝนไปรวมกันข้างบน
ดังนั้นฝนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไห

เพราะว่าดูดไปกองรวมอยู่ที่ด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับ
ตอนนี้พายุเขาสลายตัวเหมือนเขาปล่อยออกมา
ฝนจากด้านบนก็เลยมีการกระจายตัวลงมา
บริเวณทางตอนกลางตอนล่างค่อนข้างเยอะในระยะนี้
แต่ว่าอีกวันสองวันนี้เขาจะเริ่มมีการก่อตัวของพายุอีกหนึ่งลูกแล้ว
ฝนก็จะถูกดูดขึ้นไปข้างบนใหม่
ติดตามแล้วกันใครที่จะเดินทางนะครับทั้งพื้นที่ภาคเหนือ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
โอกาสการเกิดฝนก็เยอะเพิ่มมากขึ้น
นะครับนอกจากในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่า
ตอนนี้แต่ละพื้นที่เมืองใหญ่ต่าง

โปรดติดตามตอนต่อไป